หลังจากเรื่องของราคาก๊าซหุงต้มมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นครับ
ทำให้กระทรวงพลังงานต้องมีการออกมาตรการป้องกันการลักลอบนำถังก๊าซไปเติมในสถานีบริการ
ทางด้านของคุณนันทิกาทางสุภานิษฐ์ครับอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน
แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามสัญญาการฟื้นตัวของด้านเศรษฐกิจนะ
หลังจากที่ครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
จากช่วงของปีก่อนทั้งเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซธรรมชาติ

ในการแก้ไขปัญหาการใช้เชื้อเพลิงผิดประเภท

ล่าสุดกรมธุรกิจพลังงานก็จับมือกับ
ภาครัฐเอกชนครับกำหนดมาตรการ

คัดกรองสภาพถังกลางครับ

รับซื้อถังที่เสื่อมสภาพจากร้านจำหน่าย

สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

แล้วก็จะมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์

แล้วก็การซ่อมถังก๊าซหุงต้มด้วย

ผู้ค้าต่างครับที่มีศักยภาพในการซ่อมถังให้เปิดรับบริการ
ให้กับผู้ค้านะครับให้ลดข้อจำกัดแล้วก็การขนส่งรวมทั้ง
ระยะเวลาในการซ่อมตลอดจนประสานความร่วมมือในการเรียก
เก็บถังทั่วประเทศอย่างเต็มระบบซึ่งทั้งหมดทั้งมวล
นี้เป็นแนวทางที่อยู่ระหว่างการจัดทำนะฮะแล้วก็จัด
ดำเนินการให้เสร็จภายเดือนตุลาคมนี้นะครับรวมทั้งสุด
ท้ายเลยเนี่ยคือกำหนดอัตราการปรับขั้นเต็มเลยแล้วก็กล้อง
กำชับพนักงานประจำพื้นที่ไปตรวจตาตามสถานีบริการเพิ่มมากขึ้น
ป้องกันการลักลอบนำถังก๊าซหุงต้มที่ใช้ในบ้านเนี่ย
ไปเติมในสถานีบริการก๊าซนะฮะตามที่ต่าง
เพื่อสร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ